มาดูกันกับประเด็นเรื่องของทีวีดิจิทัลกันหน่อย

ให้ทางด้านของเจ๊ติ๋มทีวีภู
ชนะคดีที่ฟ้องร้องกศช.
ชดใช้เรื่องของเงินแล้วก็สามารถคืนช่องได้
ล่าสุดนะครับวันนี้ก็มีการประชุมบอร์ดกศธช.
มีมติเอกชันให้ยื่นอุทธรณ์ภายใน สามสิบ วันครับ
หลังจากสารปกครองมีคำพิพากษาไปเมื่อวานนี้
นำไปสู่เรื่องของการคืนใบอนุญาต
แล้วก็ย้ำว่าต้องการทำให้การเปลี่ยนผ่านสัญญาณ
เรื่องของสัญญาณสัมประธานไปสู่ใบอนุญาตไม่ขัดต่อหลัก

พันเอกนาธีสุกลรัฐรองประธาน
คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน
และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกศธช.
เปิดเผยผลการประชุมคณะกรรมการกศช.
สารมีคำพิพากษาให้บริษัทไทยทีวีของนางพันธิพาสกุลชัย

ที่ฟ้องร้องกศธชให้เจ๊ติ๋มชนะคดี
มีสิทธิ์ขอคืนใบอนุญาตช่องทีวีดิจิทัลได้

โดยการประชุมในครั้งนี้บอร์ดก็ลงความเห็นเอกฉัน
ยื่นอุทธรณ์ต่อสารปกครองในสามสิบวัน
คาดว่าจะสรุปรายละเอียดได้ประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์นี้นะครับ แล้วผมก็คิดว่า กสทช.ก็จำเป็นที่จะต้องมีการอุทธรณ์เนื่องจากว่า มันมี บางประการที่มันขัดต่อหลักการใหญ่ของการเปลี่ยนผ่านจากระบบ
ระบบใบอนุญาตเพื่อให้เกิดการแข่งขันโดยเสรีอย่างเป็นธรรมนะครับแล้วก็มีการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็กสทช.เป็นองค์กรกำกับดูแลเท่านั้น
ไม่ได้มีหน้าที่เป็นผู้ปฏิบัติหรือว่าเป็นผู้ที่มีหน้าที่ในการให้บริการดังกล่าวนะครับ
รองประธานกศชกล่าวว่าสาเหตุที่ต้องยื่นอุทธรณ์
จากว่าไม่เห็นด้วยกับสามประเด็นหลัก
ข้อแรกกศธชเป็นองค์กรทำหน้าที่
ในการให้จัดสรรทรัพยากรเพื่อมาให้บริการ
แต่ไม่ได้มีหน้าที่เป็นผู้ให้บริการ
ข้อที่สองนะครับกศธชไม่ดำเนินการตามแผนการเปลี่ยนแปลง
ไม่เป็นไปตามแผนงานและเกิดความล่าช้านั้นเนี่ย
กรณีนี้เขาบอกว่าไม่เป็นความจริง
ยืนยันตลอด สาม ปีที่ผ่านมาทำตามแผนงานได้ถึง
หากการดำเนินงานไม่เป็นไปตามแผนทุกช่องคนล้มเหลวทั้งหมดแล้ว
อันนี้ให้คุณผู้ชมคิดเองว่าเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะฮะ
ข้อ สาม ตามกฎหมายพรบกสทช ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มาตรา สี่สิบ
เมื่อได้รับใบอนุญาตต้องชำระค่าประมูลใบอนุญาตและค่าธรรมเนียมรายปี
นะฮะอันนี้ก็เขายื่นอุทธรณ์ก็ต้องรอให้ศาลนั้นตัดสินกันต่อไปนะครับ

ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่ปฏิเสธว่าบ้านคุณผู้ชมมีทีวี
แล้วคุณผู้ชมดูทีวี

ทีนี้วันนี้นักข่าวก็นำเรื่องนี้ไปถามอาจารย์วิศนุเครืองาม

ถามว่าคำตัดสินของสารปกครองเมื่อวานนี้เนี่ย

คืนใบสัมปทานหรือไม่อย่างไร
ฟังอาจารย์วิศนุตอบเรื่องนี้กันค่ะ
จะเป็นบรรทัดฐานแก่ฝ่ายทีวีดิจิทัลหรือไม่
ผมไม่ทราบเพราะมันมีทั้งข้อดีข้อเสีย
มีทั้งกำไรขาดทุนกับการที่คุณจะทำอย่างนั้น

ว่าถ้ามีคนเขามาขอเลิกสัญญาหรือถอนตัวออกไปนั้น

อาจารย์วิศนุย้ำด้วยนะบอกว่า
เมื่อสารปกครองกลางมีคำพิพากษาแบบนี้
ผู้ประกอบการทีวีดิจิทัล
ยังไม่ต้องชำระเงินค่างวด
ที่จะต้องจ่ายในเดือนพฤษภาคมนี้

คือพฤษภาคมที่จะถึงนี้ถูกไหมคะ

เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการก็ยังไม่ต้องจ่าย
เดี๋ยวต้องให้กศธชไปยื่นอุทธรณ์ภายใน สามสิบ วัน

มีคำสั่งออกมายังไงเดี๋ยวว่ากันอีกที
ส่วนการประชุมกับผู้บริหารทีวีดิจิทัล

แต่เป็นการนัดหมายกันล่วงหน้าเอาไว้ก่อนแล้ว และยังไม่สามารถบอกได้ว่าในการหารือพรุ่งนี้เนี่ยจะขอคืนใบอนุญาตได้หรือไม่อย่างไร แต่จะเป็นการหารือถึงแนวทางในการช่วยเหลือผู้ประ

เรื่องนี้ว่าจะต้องมีการแก้กฎหมายหรือไม่

เพราะจริงแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมลองไปถาม

บางครั้งยังไม่รู้จักทีวีดิจิทัลเลยนะ

แสดงว่าการทำให้คนรู้จักหรือว่าการประชาสัมพันธ์เนี่ย
มันน้อยมันน้อยอยู่ต้องเร่งทำให้มากกว่านี้